อันนี้เนี่ยพี่เขาเนี่ยนะ

ซื้อกบมาจะทำแกงกบนั่นแหละ

เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปถึงลูกกบ

แล้วเชื่อป้าว่าพี่เขาตีเลขจากกบ

นี่ซื้อผ่านแอปเป่าตังค์

เท่าไหร่อะรวมแล้ว สองแสนสองแสน
โอ้โห ไม่มีประสบการณ์ว่ะ เออ

พี่คนนี้คือใครคือพี่วิริยะนานช้า

บาวีบาวีนักร้องชื่อดังเนี่ยแหละค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็โชว์สลากดิจิทัล

ถามพี่วิริยะหน่อยเขาบอกว่าเอาจริงนะ

คืนก่อนวันออกรางวัลคิดคำนวณด้วย
กันนะคุณผู้ชมเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ

จากสิบลบสี่เหลือเท่าไหร่

ทีนี้เอากบหกตัวขังไว้ในกระมัง

กบที่อยู่เนี่ยหายไปสามตัว

จากหกหายไปสาม เหลือสามใช่ เหลือสาม
เพราะฉะนั้นพี่เขาก็เลยตีเลขนี่ไง

แล้วก็หกศูนย์สามกดไปเลย
ทีนี้พอรางวัลออกมามาดูเฮ้ย

ใบอะนี่นี่ไขให้ดูใหญ่เลย
ดีใจมากแล้วพี่แล้วพี่ได้ฉลอง
กบเลยไหมบอกไม่ พี่ปล่อยกบที่เหลือทั้งสามตัว เออ

กบมาให้โชค แล้วแล้ว
หลังจากนี้พี่จะซื้อกบไปปล่อยเอาบุญด้วย
งวดหน้าวันนี้รางวัลที่ห้าแล้วนี่

ใครจะไปรู้ใช่ไหม เออ สูง
ถูกเลขจากกบค่ะ ถามคนดู